พาไปดูเหตุการณ์ไล่ล่าคนร้ายนะคะที่ใช้ทั้งรถแล้วก็เรือของตำรวจอัมสเตอร์ดัมที่ประเทศเนเธอร์แลนด์กันค่ะ
นี่เป็นคลิปวิดีโอที่แสดงให้เห็นภาพเหตุการณ์ระหว่างที่ตำรวจในกรุงอัมสเตอร์ดัมของเนเธอร์แลนด์
เปิดปฏิบัติการใช้รถยนต์แล้วก็เรือไล่ล่ารถยนต์ของคนร้ายที่กำลังแล่นหนีไปด้วยความเร็วสูงบนถนนเส้นเลียบคลองกลางเมืองอัมสเตอร์ดัมค่ะ
ปรากฏว่าเมื่อการไล่ล่ามาถึงช่วงบริเวณหัวโค้งหักศอกเนี่ยนะคะ รถของคนร้ายเกิดเสียหลัก
วาดไปชนกับรถยนต์คันหนึ่งที่จอดอยู่ริมถนนจนรถคันนี้เนี่ยกระเด็นตกลงมาในคลองนะคะ
ซึ่งก็เกือบชนเข้ากับเรือตำรวจที่อยู่ในคลองเหมือนกัน ขณะที่รถของคนร้ายก็พยายามที่จะกลับลำแล้วขับหนีไปในที่สุด
คลิปวิดีโอนี้เนี่ยเผยแพร่อยู่ในเว็บไซต์ Live Leak ซึ่งก็ไม่ได้มีการเปิดเผยบทสรุปของปฏิบัติการไล่ล่าคนร้ายในครั้งนี้นะคะว่าสรุปแล้วได้ตัวคนร้ายหรือเปล่า
แต่ที่แน่ภาพเนี่ยหวาดเสียวราวกับฉากหนึ่งในภาพยนตร์เลยทีเดียวค่ะจังหวะที่รถกำลังจะตกลงมา
เกือบชนเข้ากับเรือของตำรวจ จังหวะที่เรือแล่นมารถวิ่งมานี่เหมือนฉากในภาพยนตร์จริงๆนะฮะ
โค้งมาด้วยความเร็วเลย มีชนรถตกไปด้วยแบบนี้แหมแต่ว่าเหตุการณ์จริงเกิดขึ้นนะครับ